ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อยต้องบอกว่าอุกอาจจริงนะครับ
คุณยายท่านหนึ่งนะฮะเอาทรัพย์สินเนี่ยใส่กระเป๋าวางไว้หัวเตียงแล้วก็นอนหลับอยู่นะครับ
คนร้ายย่องเงียบเข้ามาแล้วก็ฉกกระเป๋าหนีไปอย่างลอยนวลครับ
นี่ฮะผู้ชายคนนี้เห็นหน้าเห็นตาชัดเจนนั่นแหละ ดีนะไม่ทำร้ายอะไรคุณยายด้วย
บ้านอยู่ที่กระบี่นะฮะบ้านของคุณยายนะครับตามภาพในกล้องวงจรปิดเลยครับ
จับภาพเหตุการณ์แล้วก็ใบหน้าคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
เอากระเป๋าแล้วก็หนีหายไปเลยมีทรัพย์สินอยู่ด้วยนะครับ
บ้านหลังนี้อยู่ที่ซอยควันฟางถนนสุดมงคลในเขตเทศบาลเมืองจังหวัดกระบี่นะครับ
คุณยายที่นอนหลับอยู่เนี่ยชื่อคุณยายจันณวิเชียนอายุเจ็ดสิบปีนะครับ
วันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปที่บ้านของคุณยายนี่จังหวะตรงนี้คุณยายยังไม่รู้ตัวเลยว่าคนร้ายเข้ามาแล้วก็หยิบกระเป๋า
คุณยายก็พาไปดูนะฮะที่บ้านนะครับ จุดกำแพงหลังบ้านเนี่ยเป็นจุดที่คาดว่าคนร้ายปีนเข้ามาในบ้าน มุมนี้นะฮะ แล้วก็มาถอดกระจกหน้าต่างบานเกล็ดในครัว
ก่อนจะล้วงมือไปบิดลูกบิดประตู เพื่อเปิดเข้ามาในตัวบ้าน
คุณยายจันทร์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนี่เห็นไหมฮะ
อดบานเกล็ดตรงนี้แล้วก็เอื้อมมือมาแล้วก็มาบิดลูกบิดประตูในครัวนะฮะ
คือคุณยายบอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งนะครับ ของคืนที่ผ่านมานี่เอง
ในบ้านเนี่ยมีกันสี่คนคุณยายจะนอนคนเดียวในห้องแล้วเปิดทีวีทิ้งเอาไว้
ก็เลยไม่ได้ยินเสียงคนร้ายตอนที่คนร้ายเนี่ยย่องเข้ามานะครับ
คนร้ายหยิบกระเป๋าตังค์ที่อยู่หัวเตียงนะฮะมีเงินสดอยู่ในกระเป๋าสองพันกว่าบาท
ตัวจำนำใบหนึ่งสลากินแบ่งรัฐบาลอีกหนึ่งใบ
นี่ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งขึ้นมาพรุ่งนี้นี่ยุ่งเลยฮะ
แล้วก็มีปืนบีบีกันอีกหนึ่งกระบอกไฟฉายอีกหนึ่งกระบอกนะครับ
คุณยายบอกยังโชคดีที่ช่วงคนร้ายก่อเหตุเนี่ยยายไม่ได้สะดุ้งตื่นขึ้นมา
คือถ้ายายสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าคนร้ายมันจะทำร้ายหรือเปล่า
คุณยายไปแจ้งความมาแล้วนะครับที่สพเมืองจังหวัดกะบี่นะครับ
เผื่อใครพบเห็นเบาะแสของคนร้ายคนนี้จะได้แจ้งเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมกัน
เห็นหน้าค่าตาชัดเจนแต่อย่างน้อยก็ยังดีที่คุณยายไม่ได้รับอันตรายอะไรนะคะ ครับ